คิดถึงคุณปูปายามากองกันตรงนี้เลยค่ะ
มาจากสหรัฐอเมริกาเลยค่ะคุณผู้ชม
พูดถึงคุณปูปายานะคะก็ต้องบอกว่าเธอเนี่ยเซ็กซี่ตลอดการจริงนะคะ
อย่างที่ทราบนะคะตอนนี้คุณปูเขาอยู่สหรัฐอเมริกาค่ะไปถ่ายหนังอยู่
แต่ว่าล่าสุดนะคะทำโซเชียลฮือฮาค่ะ
เพราะว่าเธอส่งคลิปนี้มาเป็นภาพบิกินี่ตัวจิ๋ว
เซ็กซี่ยั่วยวนป่วนใจมากนี่

คุณผู้ชมจัดไปเลยค่ะ
เอาละจ้ะเป็นยังไงล่ะจ๊ะ เออ เป็นไงฉันได้ยินเสียงซีดซาดเต็มเลย

ให้ไฟลุกร้อนฉ่าแบบนี้นะคะ

คุณปูปายาเนี่ยค่ะไม่เสียชื่อเซ็กซี่สตาร์ของเมืองไทยจริง
ริงค่ะแถมรอบนี้นะคะแจกแจกความสวยส่งตรงมาจาก
ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะ
ตอนนี้คุณปูเขามีภาพยนตร์อยู่นะคะกำลังถ่ายทำอยู่นะคะ
รับบทนางเอกนะคะ ประกบจอห์นทราโวต้าเลยนะ แล้วก็
บูสปิรินอู้นี่ดังมากกับหนังเรื่องนะคะ
รอดูได้เลยนะคะบทบาทการแสดงระดับอินเตอร์ของ
ปูปายาแล้วก็ความเซ็กซี่ที่สะเทือนน้ำ
สะเทือนบกโอ้โหส่งตรงมาจากอเมริกาเลยคุณผู้ชม